ทีนี้คุณสืบสกุลตอนที่เจ้าหน้าที่ชุดนี้
เขากำลังขับรถจะไปล่อซื้อยาเสพติดนะ

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีคนผู้ชายคนนึงท่าทางขึงขังเลยนะ
เคาะกระจกตำรวจบอกว่าเนี่ยถูกขับรถปาดหน้า
คือตำรวจเขาก็พยายามอธิบายว่าเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะไปปฏิบัติหน้าที่

แต่ท้ายที่สุดแล้วก็เคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ
ต้องลงมาเจรจากันกว่าจะคุยกันได้
นั่นกลางทางที่เสียเวลานะใช่ไหม

อันนี้เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขากำลังขับรถ
ปฏิบัติการล่อซื้อยาเสพติด
คือมันมีการวางแผนจับกลุ่มเอาไว้แล้วอะค่ะ
แต่ตอนขับรถมาตามเส้นทางที่สะพานพิทักษ์คุมพล

ใช่คือจอดติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยกถนนราชอุทิศ
ตัดกับถนนสัจกุลอยู่ที่หาดใหญ่ที่สงขลาเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้ที่ท่าทางขึงขังอายุยี่สิบปี
ก็ลงมาจากมอเตอร์ไซค์เลยแล้วเคาะกระจกรถ

บอกว่าผมถูกขับรถปาดหน้า

แล้วคนขับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าขอโทษเพราะไม่ทันเห็น
ไม่รู้ว่าไปขับปาดหน้าตอนไหน

ส่วนตำรวจผู้ชายที่นั่งข้าง

ว่าคุณตกลงคุณจะเอาสักข้อหาไหม
หรือยังไงผมเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
กำลังจะไปล่อซื้อยาเสพติดอยู่

คุณขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

คุณทีนี้ผู้ชายคนนี้เขาของขึ้นค่ะ

แล้วก็แบบคุยกับตำรวจคงไม่ได้คุยคืออารมณ์ขึ้นแล้วก็บอกว่า
จะแจ้งข้อหาอะไรชี้หน้าถามชื่อตำรวจด้วยนะ
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าชื่ออะไรบอกมาบอกยศบอกตำแหน่งมา
ทีนี้ตำรวจเอาไงดีล่ะรีบก็รีบก็เลยอะไม่เคลียร์ก็ไม่จบ
ก็เลยต้องจอดรถแล้วก็ลงไปเคลียร์ไปทำความเข้าใจ
แล้วก็ค้นในตัวค้นในจักรยานยนต์แต่ก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
แล้วผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้เขาก็ยังมีอารมณ์เป็นบางช่วงนะ
เหมือนกับเขาก็ท้าทายบอกว่าต่อให้ยกตำรวจมาทั้งโรงพัก

คือพี่ผู้ชายเสื้อฟ้าของเขาเขาก็มีเหตุผลของเขานะ
คือเขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะไปปฏิบัติภารกิจอะไรก็ตาม

ทีนี้เจ้าหน้าที่เองก็พยายามชี้แจงทำความเข้าใจ
แล้วก็เลยบอกว่างั้นถ้าสมมุติเกิดว่าทางฝั่งผมเนี่ย
ไปปาดหน้าคุณเนี่ยผมขอโทษละกัน

ชายเสื้อฟ้าก็มีท่าทีอ่อนลง
แล้วก็มีการพูดจาต่อว่าตำรวจอีกหลายคำนะ

แล้วตำรวจก็ไปจับกลุ่มนายวาริสสะทองโต๊ะได้